นักเรียนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบห้า จังหวัดพังงาร่วมกันจุดเทียน แล้วก็แปลอักษรนะครับ เป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ส่วนที่จังหวัดกรสินนะครับมีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
นายจรัสชายา นายกเทศมนตรีเมืองขอนแก่นพัฒนานะครับ
ก็ได้มีการที่อำเภอแม่แตง
มีการนำข้าราชการทางด้านของผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แล้วก็นักเรียนนักศึกษาและประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าเกือบ สามพัน คน
ร่วมกันกล่าวคำแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า บริเวณสันเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
จากนั้นทุกคนก็ร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
ทำพิธีจุดเทียนแสดงความอาลัย
พร้อมกับร้องเพลงความฝันอันสูงสุดเพลงสรรเสริมพระบารมี
ส่วนที่จังหวัดนครปฐมประชาชนทุกหมู่เหล่ากว่าสองหมื่นคน
ร่วมกันจุดเทียนและร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
บริเวณลานจอดรถวัดไร่ขิงพระอารามหลวงอำเภอสัมพรานจังหวัดนครปฐม
โดยมีพระเทพศาสนาพิบาลนะครับขอไปครับโดยมีพระเทพศาสนาพิบาล
รองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
และนายอดีศักดิ์เทพอาจผู้ว่ามราชการจังหวัดนครปฐม

นอกจากนี้ยังมีศิลปินนักร้องลูกทุ่งจากค่ายแกรมมี่โก

จากนั้นทุกคนก็ได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า นาทีครับ แปดสิบเก้า วินาทีครับ
ก่อนที่จะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
และที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบห้า อำเภอตะกัวป่า
จังหวัดพังงาคณะครูและนักเรียนกว่าแปดร้อยคน
ร่วมกันจัดพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยการสวดมนต์และสงบนิ่งเป็นเวลาเก้านาที
ก่อนจะร่วมกันจุดเทียนและแปลอักษรเป็นรูปหัวใจ
พร้อมกับคำว่าพ่อรอเก้าและหมายเลขเก้าไทยอย่างพร้อมเพลียง
จากนั้นก็ร่วมกันร้องเพลงต้นไม้ของพ่อ
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ